เนี่ย
ออเดอร์แน่น

ฝนตกแบบนี้ออเดอร์เยอะจริง
ครับ วันนี้เปลี่ยนอาชีพซะหน่อยนะครับ
มาขายอุปกรณ์กันฝน

ชิงผลประโยชน์ผลกำไรก่อน

ฝนฟ้าอาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลค่ะ
ฝนฟ้ามันก็เริ่มครึ้มแล้วนะคะ ยังไงครับ
แต่ว่าเอ๊ะร้าน Waterproof

อันนี้เกรดแบบไปเดินตลาดไปเดินตลาดชิว

คือดิฉันเนี่ยจริงเป็นคนชอบของแพง
แต่เงินในกระเป๋าสตางค์มีพอซื้อของถูก

อันนี้ ไม่ได้เล่น

อยากรู้ว่าถ้าสมมุติเกิดว่าเราไม่ได้มาซื้อที่ร้าน

ใช่เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวขายออนไลน์ด้วย
เห็นเขาขายกันโอ้โหนี่สนใจรีวิวได้ไหมฮะ

ให้เสื้อกันฝนรีวิวแล้วก็แถมครีมรีวิวด้วย

ลดน้ำหนักเดี๋ยวต้องถามพี่ทิศเป้เห็นเขามาดิวไปอยู่

คุณคุปตนันเดี๋ยวดิฉันadd ไลน์ก่อน add ไลน์ที่ร้านก่อน ครับ

แต่ว่าเดี๋ยวมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย

จะได้เตรียมอุปกรณ์กันฝนก็ได้ถูกว่าจะได้ใช้ช่วงไหนกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมวันนี้กรุงเทพมหานครอาจจะต้องเตรียมตัวรับมือกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยมีมวลอากาศเย็นแพร่เข้ามาครับ
ก็ทำให้มีลักษณะของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
หลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
เจอกันไปแล้วกรุงเทพก็มีฟ้าร้องฟ้าคำรามหน่อยนึงนะครับ

จะค่อยเลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ตอนกลางอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทีนี้ก็จะมีกลุ่มฝนจากบริเวณทะเลที่อยู่ฝั่งเวียดนามเนี่ยนะครับ
หอบเอากลุ่มฝนค่อนข้างที่จะใหญ่ละทีเดียวนะครับ
ปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็มาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ

เช่นเคยครับก็จะมีกลุ่มฝนที่จะมาจากบริเวณทางตอนล่างเนี่ยนะครับ
ค่อยช้อนขึ้นมาก็จะเข้ามาปกคลุมกรุงเทพได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

อากาศอาจจะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษเพราะว่าความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่เป็นแผนที่แสดงจุดที่ฝนตกหน้าขณะนี้นะครับ
สังเกตว่ามีจุดสีเหลืองปรากฏอยู่
นี่คือจุดที่มีฝนตกหนักส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีสานตอนบนนะครับ

กลุ่มฝนที่จะมีกำลังแรงก็จะค่อยเลื่อนลงมาเรื่อย

อันนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้าก็จะสังเกตว่า

ค่อยเลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่แนวรอยต่อระหว่างภาคกลางภาคอีสานนะครับ
ช่วงบ่ายครับก็จะค่อยมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ทีนี้บริเวณพื้นที่ภาคใต้อาจจะต้องเตรียมรับมือด้วยนะครับ

กรุงเทพมหานครอาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับ

กลุ่มฝนส่วนใหญ่ก็จะเน้นตกบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ยังไงในช่วงนี้เนี่ยนะครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณวันที่ สิบ
อาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าฝนฟ้าขนองที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เกิดจากเรื่องของมวลอากาศเย็นแผลลงมา
รอบนี้ สาม สี่ ห้า รอบแรก
อีกหนึ่งรอบที่จะมาก็คือช่วง

นะครับแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยหลัง

ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ใครจะรีบทำผลกำไรจากอุปกรณ์เหล่านี้ก็
ตอนนี้ต้องรีบทำคะแนนนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องเจอกับฝน

ผมจะออเดอร์เรือมาขายด้วย

เผื่อออกไปไหนมาไหนไม่ได้เดี๋ยวมาดิวได้
เดี๋ยวออเดอร์มาในอันนี้ก็ได้